คุณมดดำคุณหนุ่มคุณผัดไทยครับให้คุณผู้ชมดูภาพสดขนาดนี้เลยนะครับ
จะเห็นว่ากลุ่มกาดเนี่ยได้นำเลเซอร์ยิงไปที่บุคคลที่อยู่ตรงนั้น
น่าจะสองคนด้วยกันยืนอยู่ประมาณห้านาทีแล้วนะครับ
แกนนำพยายามที่จะใช้เครื่องขยายเสียงนะครับ
แล้วก็บอกว่าให้ลงมาแต่กลุ่มบุคคลผู้ชายตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ
ก็จะเห็นว่ากลุ่มกาดเนี่ยมีการยิงเลเซอร์สีเขียวและสีน้ำเงินเข้าไป

แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นก้มยืนยืนอยู่สักพักแล้วนะครับ
ก็หวั่นว่าจะเป็นอันตรายก็พยายามตะโกนพยายามใช้เครื่องขยายเสียงบอกให้ลงมานะครับ
ตอนนี้ก็ นะฮะพยายามที่จะอยู่ตรงนั้นอยู่ นะครับ
แต่คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศตรงนี้กันหน่อยนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตรงนี้ที่เห็นอยู่นี้คือจุดที่ให้มวลชนนะครับ
มาต่อแถวรับธนบัตรเป็ดนะครับ มาต่อแถวรับธนบัตรเป็ด
เดี๋ยวขออนุญาตขอโชว์หน่อยนะครับ
นี่เป็นธนบัตรเป็ดนะครับคุณผู้ชมที่กลุ่มมวลชนเนี่ยนะครับ
เดินมาแล้วนำ เงินเนี่ยมาสมทบทุนแล้วก็จะได้ธนบัตรแบบนี้นะครับหนึ่งใบ
ธนบัตรนี้นะครับสามารถที่จะนำไปเป็นส่วนลดนะฮะ
ไปซื้อของต่างภายใน บูธนะฮะภายในเต็นท์ต่างที่มีการขายของอยู่ธนบัตรนี้ก็สามารถที่จะนำไปเป็นส่วนลดได้นะฮะ

ภัยตั้งแผงเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับสถานการณ์ก็ปกติดีนะฮะก็มีตำรวจเข้ามาตึงกำลังแบบนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ขณะเดียวกันบรรยากาศโดยรอบตรงนี้นะครับเป็นประตูทางเข้า เอส ซี บี ให้คุณผู้ชมดูมุมสูงฝั่งตรงนู้นก็จะเป็น เวทีปราศัยนะครับของกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาตั้งเวทีอยู่บริเวณนั้นแล้วก็ที่จะเห็นนี่ก็คือสกาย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

ตอนนี้ก็ปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็จะเห็นว่ามวลชนตอนนี้

มีร้านค้าร้านขายของ

ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีปราศัยของกลุ่มคนเสื้อแดง
ที่ปราศัยกันอยู่

ก็จะเห็นรถถ่ายท่อสดของทางไทยรัฐทีวี

ก็จะเป็นจุดเวทีใหญ่ในการปราศัย

บนถนนรัชดาพิเศษ

ทั้งหมดถนนรัชดาพิเศษ
มุ่งหน้าไปวิภาวดีรังสิต
ขณะเดียวกันตรงนี้

ก็จะเป็นกลุ่มเต็นต์ของกาด

แล้วก็แยกนะครับ

ก็มีการปิดการจราจร

คุณผู้ชมดูบรรยากาศ

เรียกได้ว่ามวลชนหนาแน่นจริง

จะได้ว่ามีมวลชนจำนวนมาก
ทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่

เดินทางมาจากแยกรัชโยธิน

ปิดการจราจรบริเวณแยกรัชโยธินแล้ว
ฝั่งมุ่งหน้ารัชดาพิเศษ

ก็ปิดการจราจรนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามวลชนจำนวนมากนะฮะ
เดินเข้าไป ในพื้นที่ชุมนุมนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะมีคอนโดอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับ
ก็มีการประกาศว่าให้ดูแลความปลอดภัยด้วยแล้วก็ เป็นห่วงว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่หรือบุคคลที่สามเนี่ย
ขึ้นไปอยู่บนตึกนะครับเพื่อสร้างสถานการณ์แต่ตอนนี้ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ตอนนี้กาดก็เข้าไปเคลียร์บริเวณ ตึกของเมเจอร์รัชโยธินแล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดตอนนี้ประมาณค่ำเนี่ยนะครับ
ทางไทยรัฐทีวียังคงติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ

รายงานสดจากหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ครับ